ช่วงนี้มาดูภาพวินาทีชีวิตที่เป็นอุทาหรณ์ชั้นดี
สำหรับคนที่ขับรถโดยไม่เคารพกฎจราจร
ค่ะโดยเฉพาะพวกรถใหญ่ใจร้อนทั้งหลายนะฮะ
ขับแซงตรงจุดที่จะต้องขึ้นเนินสะพาน
เขามีเส้นทึบอยู่แล้วว่าห้ามแซง กล้องหน้ารถคัน ค่ะ
บันทึกเอาไว้ได้นะฮะเห็นบรรทุกคันหน้าไหมครับ
เดี๋ยวตรงไปข้างหน้าเนี่ยจะเป็นจุดขึ้นเนินสะพานคุณเขียนมาสอน

เห็นไหม รถสวนมาพอดี
คือเห็นว่ามีรถช้าอยู่ข้างซ้ายไง
แล้วเป็นทางขึ้นเนินขึ้นสะพานพอดีด้วยเนี่ย

รถสวนอีกฝั่งนึงอะ เขาก็ชนเข้าอย่างจังเลย
เหตุการณ์นี้นะครับทำให้คนในรถกระบะที่ชนเข้าไปตรงข้างหน้ารถบรรทุกตรงนี้เนี่ย
เสียชีวิตไปหนึ่งคนนะ โอ้โหแล้วดูสภาพรถแบบ เจ็บอีกหนึ่งอะเละเลยอะ เละค่ะ
คือถ้าจะมองในมุมของรถกระบะที่เขาขับมาตามเลนของเขา
เขาก็คงจะไม่คิดว่าอยู่ดีจะมีรถแซงขึ้นมาแบบนี้

ฝั่งนี้ทางลงฝั่งที่บรรทุกขึ้นไปก็ทางขึ้นนะครับ
คลิปนี้มีคนแชร์ไปแสนกว่าครั้งแล้วนะครับ

เกี่ยวกับเรื่องของการไม่เคารพกฎจราจร
การแซงตรงจุดห้ามแซงนะฮะ
การขึ้นสะพานแบบนี้แล้วก็แซงแบบนี้
เพราะความใจร้อนแท้เลย